มีหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ
ต้องเรียกว่านุ่มบ้าตันหาได้ไหมนะ
ไปเห็นเด็กอายุสิบเอ็ดปี

ก็เลยหลอกเด็กหญิงคนนี้ไปที่บ้าน

ใช่โชคดีที่พ่อเขาเห็นท่าไม่ดี
พ่อเขาเห็นเอาลูกสาวซ้อนรถนายคนนี้ไปเนี่ยรีบไปตามตัวนะครับไป
ถึงบ้านเนี่ยบอกชาวบงชาวบ้านให้ไปช่วยกันนะครับช่วยไว้ทันนะฮะผู้ชายคนนี้นะครับ ถูกควบคุมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยตำรวจสพบ้านไผ่นะฮะ นายพงศธรร่มเย็นอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ
บ้านนี้อยู่ที่บ้านภูเหล็กตะบนภูเหล็กอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
วันนี้ก็ถูกนำตัวไปชี้แผนประกอบคำรับสารภาพนะครับอ่า
ชี้จุดทำแผนนะฮะเมื่อวานนี้ก่อเหตุก็คือ
ล่อลวงเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีให้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่ไปที่บ้านตัวเอง
บอกว่าจะพาน้องไปดูการ์ตูนน้องเขาก็หลงเชื่อไง
เขาก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปนะฮะไปถึงก็พาน้องเข้าไปในห้องน้ำ
ให้นั่งบนถังน้ำบังคับให้ถอดเสื้อผ้าออกกำลังจะลงมือข่มขืนอยู่แล้วนะฮะ
พ่อของเด็กมาตะโกนเรียกหน้าบ้านเพราะเห็นว่าลูกสาวเนี่ยซ้อนท้ายจักรยานยนต์
ของนายพงศธรมาเห็นท่าไม่ดีแน่ขี่รถตามมาติดติด
แล้วก็เรียกเพื่อนบ้านมาด้วยนะครับเพื่อนบ้านก็มาช่วยกันล้อมบ้านในพงศธรไว้
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจนะครับสุดท้ายแล้วครับพอคนมาตะโกนเรียก
พงศธรนี่ทำยังไงรู้ไหม บอกให้เด็กหญิงเนี่ยน้องอย่าส่งเสียงนะ
ใส่เสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินออกไป
ส่วนตัวเองทำทีไปนอนดูทีวี เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
เด็กหญิงก็เปิดประตูบ้านออกไปพอเห็นพ่อเท่านั้นแหละ
ห่มร้องไห้วิ่งหาพ่อด้วยความหวาดกลัวอืม
ตำรวจกับชาวบ้านก็บุกเข้าไปในบ้านเลยนายพงศธรนอนดูทีวีอยู่ครับ
ธรรมเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทีวีไม่ได้เปิด ลืมเปิดทีวี
บอกว่าผมนอนดูทีวีอยู่กับพี่ นั่นไงคนมันทำผิดไง
แต่ทีวีไม่ได้เปิด ที่สุดแล้วก็เลยยอมรับสารภาพ
จุดแรกที่ทำแผนก็คือจุดที่นายพงศธรเห็นเด็กหญิงนะฮะ
บอกว่าเห็นเด็กเดินอยู่ริมถนนก็เลยออกอุบายหลอกให้ขึ้นรถ
บอกจะพามาดูการ์ตูนที่บ้าน จุดที่สองก็คือที่บ้าน นะ
จุดที่พาเด็กเข้าไปในห้องน้ำแล้วเตรียมจะลงมือทำอนาจารย์
นายพงศธรรับสารภาพว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยไปกินเหล้ากับเพื่อนในหมู่บ้านมา
ก็กินจนเมาอะแหละแล้วก็ขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
เห็นเด็กเดินอยู่ริมถนนเกิดอารมณ์ทางเพศ ก็เลยใช้อุบายหลอกว่าจะพามาดูการ์ตูนนะฮะแต่ว่าพ่อของเด็กกับชาวบ้าน เขาตามมามาเคาะประตูบ้านแล้วก็เลยโดนอืม ค่ะ
จับได้นี่ฮะโอ้โหโชคดีจริงน้องนะเพราะ ว่าตำรวจพาไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลแล้วไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืนอะไรนะ แหมวินาทีเดียว เฉียดไปนิดเดียวนะครับ ใช่ อืม ค่ะ
ตำรวจแจ้งสองข้อหานายพงศธรนะครับ
ก็คือกระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
และพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาผู้ปกครอง
หรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารย์

นี่ดีคุณพ่อเขาสังเกตนะว่ามันผิดปกติมันผิดสังเกต
คุณพ่อตามมาเลยมาเคาะประตูเรียกเนี่ย